เมื่อวานนี้ได้รับการเปิดเผยจากผู้จัดการส่วนตัว
ระบุมาว่าบริเวณปอดด้านขวาตอนนี้ยังคงมีรูรั่ว
แล้วก็มีเลือดออกเล็กน้อย
แต่ว่ามีสัญญาณที่ดีว่าร่างกายตอนนี้กำลังฟื้นฟู

ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงความคืบหน้าอาการล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะ
ว่าทีมแพทย์พบรูรั่วแล้วก็มีเลือดออกที่ปอดด้านขวาเล็กน้อย
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ
อีกทั้งยังไม่มีการติดเชื้อหรือว่าการอักเสบเพิ่มเติม
ส่วนสัญญาณที่ดีก็คือปอสามารถหายใจได้เอง
ลับกับการใช้เครื่องช่วยหายใจค่ะ
แล้วก็ร่างกายของเขามีการตอบสนองที่ดีขึ้นเรื่อย
เริ่มมีการปรับตัวไปในทิศทางที่ดี
สร้างรอยยิ้มให้กับครอบครัวสหวงได้อีกครั้งค่ะ
ในส่วนของปอดนะครับก็ยังยังคงต้องเฝ้าระวังอยู่เหมือนเดิม
ยังมีลมรั่วแล้วก็มีเลือดออกซิบๆนะครับ
ซึ่งคุณหมอบอกว่ายัง ยังไม่ค่อยน่ากังวลเท่าไหร่
ปอหายใจด้วยตนเองได้
โดยการผ่อนเครื่องช่วยหายใจเป็นระยะนะฮะ
ถ้าให้เขาได้หายใจดีขึ้น
ร่างกายเขาเริ่มเริ่มปรับอะไรหลายอย่างในทิศทางที่ดีขึ้นมากครับ
ส่วนเรื่องอื่นๆก็ยังคงทรงเหมือนเดิมนะครับ
ยังเฝ้าระวังอยู่ตลอดนะครับ
ยังไม่มีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับ

หมอก็ลดยาบางตัวลงไปแล้วนะครับ
ลดยาอักเสบลงไปด้วยนะครับ
ส่วนการหายใจเนี่ยออกซิเจนคงที่และค่อนข้างดี
ทางญาติเนี่ย ที่มานั่งเฝ้านะครับ
มีทั้งคุณแม่คุณพ่อแล้วก็ มะลิ นะฮะ
คุณโบเนี่ยจะเป็นสื่อกลางได้ดีที่สุดนะครับ
จะเข้าไปในห้องคุณปอบ่อยที่สุด นะคะ
แล้วก็จะเข้าไปพูดคุยอยู่ตลอด
จาก ดึกเที่ยงคืนตีหนึ่ง
โบก็ยังยังต้องเข้าไปอยู่ตลอดนะครับ
นอกจากนี้นะคะอาน้ำอ้อยยังบอกอีกว่า
ในวันศุกร์ที่ แปด มกราคมนี้ค่ะ

ที่ศูนย์การค้าสยามภารกรค่ะ
ซึ่งก็เป็นหนึ่งในหลายงานที่ติดต่อเข้ามานะคะ
โดยทางครอบครัวมีการพิจารณาแล้วค่ะ
ว่าเหมาะสมแล้วก็จะไปในนามของน้องมะลิเอง

ส่วนงานอื่นก็คงต้องรออีกสักระยะค่ะ
เนื่องจากว่าอยากให้ปอนั้นเป็นคนตัดสินใจนั่นเองค่ะ